แน่นอนนะฮะค่ำคืนของวันลอยกระทงก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นที่มีความคึกขนองออกไปก่อเหตุต่างๆนะฮะ
มุกดาหารชาวบ้านเขาก็ขับรถไปจอดริมทางแล้วก็ไปร่วมงานลอยกระทง
ทุบรถกระจกแตกไปสามคันครับเป็นฝีมือของวัยรุ่นเนี่ยแหละฮะ
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ ตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้ายทุบกระจกรถยนต์บริเวณถนนวิวุฒสุรการนะฮะ
ในเขตอำเภอเมืองก็ไปพบนายชนิดลีธีรประเสริฐอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของรถเชฟโรเล็ตคันนี้
ชี้ให้ดูเนี่ยมีร่องรอยตำรวจดูสิเนี่ยรถของเขาเนี่ยถูกคนร้ายทุบกระจกมองข้างแตกไปหมดเลย
นอกจากนี้รถยนต์ของเพื่อนที่มาด้วยกันไปเที่ยวงานลอยกระทงที่มุกดาหารเนี่ย
เจอทุบไปอีกสองคันรวมเป็นสามคันเนี่ยมินิก็โดนนะครับ
นายชนิดบอกว่าตนเองกับเพื่อนเนี่ยก็นำรถยนต์ไปจอดไว้ที่ริมฟุตบาท
ริมถนนวิสุทธสุรการรวมสามคันก็พาครอบครัวเนี่ยเดินไปจากงาน
เดินจากจุดจอดรถไปที่งานลอยกระทงเสร็จแล้วก็เดินกลับมาจากนั้นก็
จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับลูกสาวจนกระทั่งสักสามทุ่ม
ได้ยินเสียงดังเหมือนใครกำลังใช้ไม้ตีวัตถุอะไรบางอย่างคือก็ไม่ได้
เอกใจไม่คิดว่าจะเป็นรถของตัวเองนะฮะจนกระทั่งสักสี่ทุ่ม
เดินไปดูที่รถนะฮะพบว่ากระจกมองข้างรถถูกตีจนแตก
พอเรียกเพื่อนมาดูก็พบว่ารถเพื่อนอีกสองคันก็โดนด้วย
รวมเป็นสามคันโดนตีแตกเช่นเดียวกันแล้วก็ยังบอกนะฮะว่า
ไม่ได้เสียดายกระจกรถนะเพียงแค่อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ทำไปทำไมเพราะเหตุใดถึงทำแบบนี้ไปแกล้งกันหรือเปล่า
เพราะเขาเองกับเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้เคยมีปัญหากับคนในพื้นที่มาก่อนนะครับ
เมืองต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการกันแกล้งมากกว่าประสงค์ต่อทรัพย์สิน
เพราะว่าของมีค่ายังอยู่เหมือนเดิมอาจจะเกิดจากวัยรุ่นในพื้นที่
มาเที่ยวแล้วก็คึกขนองนะฮะตอนนี้ก็จะมีการเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ